ครับผมก็ดีใจครับว่าได้เหมือนทำหน้าที่สำเร็จไปอีกอย่างหนึ่งที่ตั้งใจไว้
อย่างเงี้ยครับ คะแนนเป็นอย่างหวังไหมคะ อ๋อจริงๆมันไม่ได้
มันไม่ได้มีเป็นเกียรตินิยมแล้วครับ
พอเป็นปริญญาโทก็คือจบตามเกณฑ์ได้
จริงก็ดีใจแล้วครับเพราะว่าตอนที่เรียนก็คือทำงานด้วย
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะจบได้ตรงเวลาอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าก็พอดีว่าเหมือนมีเพื่อนช่วยด้วยครับก็เลยแบบจบได้เร็ว
อันนี้หายเหนื่อยหรือเปล่า ครับผม
ก็จริงก็หายเหนื่อยครับเพราะว่าช่วงที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยมันก็จะ
มันก็จะหนักหน่อยเหมือนกับอย่างบางทีมีสอบ
หรือว่ามีทำช่วงใกล้ๆทำปิดเล่มอะไรอย่างนี้ครับ
มันตรงกับงานเยอะก็จะไม่ค่อยแม่ก็จะแบบเห็นว่าเดี๋ยวก็ไปมหาลัยบ่อย

ถ่ายละครไปสี่เรื่องครับ ใช่ครับ
ไม่มีครับเขาจริงเขายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าผมเรียนอะไร
ครับแต่ว่าก็มีแบบคุยกันว่า เหมือนกับว่าเรียนเป็นไงอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าไม่ได้จริงเหมือนผมไม่ค่อยได้มาเล่าด้วยแหละ
พอเราเป็นปริญญาโทแล้วก็เหมือนพอโตแล้วอะครับก็เลยไม่ค่อยได้มาเล่าเท่าไหร่
ยังติดใจต่อเอกไหมครับ

ก่อน เหนื่อย ต่อเอกไหมครับ

เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ
อยากให้มีดรพัฒน์ในบ้านไหมครับ สักคนหนึ่ง สงสัยพัดออกมาหา
เงินเรียนต่อ อันนี้พัดวางไว้ยังไงคะว่าจะทำงานตามตามแบบของตัวเองหรือว่าจะวงการบันเทิง อ๋อ ก็จริงๆจ
จริงแล้วที่ผมเรียนเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียกว่าอะไรดี
มันเป็นเกี่ยวกับบิสเน็ตหน่อยอะครับ

ไม่ได้ตรงกับสายการแสดงหรืออะไร
มันเป็นเหมือนความรู้ที่ไปทำธุรกิจ
ก็จะแบบช่วยได้เยอะอย่างนี้ครับผม

ก็คือเหมือนกับว่าผมว่ามันเป็นอะไรที่เป็น
เหมือนเหมือนคล้ายๆโฆษณาสมัยนี้อะไรประมาณนี้ครับผม

คือจริงก็เราคือมันเป็นค่าใช้จ่ายด้วยแหละครับ
แล้วก็เหมือนตอนปตีเราก็เคยรับมา
แล้วเรารู้สึกว่าแค่เขามาเราก็ดีใจแล้วครับ
จริงก็พอเป็นปโทแล้วความรู้สึกมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นเท่าปตีแล้วด้วย
เพราะว่าเหมือนกับเราก็เคยผ่านมาแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็หลายคนก็อยากมาถ่ายรูปแล้วก็โอเคก็ไม่เป็นไรครับดีใจ

อันนี้เฮียกับคุณแม่
ครับ ก็เขาบอกงดเรื่องที่ไม่มี
ไม่มีคือจริงไม่ได้แบบ

เหมือนกับว่าจริงแค่ได้เรียนจบก็ดีใจแล้วครับ
รู้สึกว่าเราก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำได้สำเร็จไปอีกอย่างหนึ่ง

ก็ให้เป็นตัวแทน ของที่บ้าน

พอตอนปริญญาตรีก็ตื่นเต้นเนอะโทก็เฉย
ทีนี้ถ้าพัดเรียนต่อก็จะดี
แต่ถ้าไม่เรียนต่อแม่ก็เตรียมรอ

ใช่อ๋อใช่ครับคือจริงๆอย่างเรื่องบวชก็คือ
จบปีนี้แล้วก็ทำหลายอย่าง
ให้มันได้ที่เราที่ตั้งใจไว้ในปีนี้ในครั้งเดียวเราก็

ก็รู้สึกว่าเคยเคยคิดในใจนะครับว่าตอนมาเรียน

แต่ว่าพอมาเรียนแล้วจริงเราก็เสียดาย
เราอุตส่าห์เริ่มมาแล้วเราอุตส่าห์สอบติดแล้วเงี้ย

แล้วก็ตั้งใจให้เต็มที่แล้วก็

เขาก็ไม่ได้มาแบบว่ากดดันอะไรเรา

พัดก็เหมือนกับว่ามา ไม่รู้ว่าของหน่องเป็นหรือเปล่าแต่ก็มาทำความฝันแทนของผม
คือผมก็เคยความคิดเรื่องอยากต่อโทเหมือนกันแต่ว่าพอเราทำงานเยอะๆก็ก็เลยแบบเออสุดท้ายแล้วก็คิดว่า
ถ้าเราไปเรียนจริงก็ไม่น่าจะแบบมีเวลาทุ่มให้มันเต็มที่อะไรอย่างนี้
ทุกวันนี้หลายคนก็พูดแหละแบบเรียนจบปริญญาตอนนี้ก็ต้องไปถึงโทแล้วอะไรอย่างนี้
ก็เป็นการเพิ่มประสบการณ์เพิ่มความรู้ให้เราด้วยอะไรอย่างนี้

เรื่องอะไรฮะ เรียนต่อ เคยคิดครับผมคือคือคิดว่าทำงานตรงนี้เนี่ย

เกี่ยวกับด้านเบื้องหลังอะไรหน่อยบ้าง
แต่ว่า เรียนเยอะครับผมตอนนี้
การศึกษาคืออาจจะบอกว่าเหมือนกับก้าวผ่านมานานแล้วครับผม
คิดว่าเดี๋ยวรอเก็บประสบการณ์ด้านการทำงานดีกว่า
เรื่องตรงนี้ก็ ไม่หรอกผมว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนพอเราจบมานานแล้วอะครับพอจะกลับไปเรียนอีกทีอะ
มันจะมี ความคิดว่าแบบ เฮ้ย ต้องกลับไปนั่งเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะแบบคิดเยอะ มันมันหายไปแล้วครับ ใช่ ใช่ เอออย่าพูด
มันเลย ทำให้ มันเลย ทำให้รู้สึกว่า แต่ถ้าถามผมอะ ต้อง ให้กำลังใจคนอื่น

ถ้าอยากเรียนโทก็อย่าเว้นนานครับ
มันจะทำให้ หมดไฟ หมดไฟ
อย่างเพื่อนผมเองเขาก็เป็นค่ะเพื่อนที่เรียนด้วยกันอะไรอย่างนี้
จะเป็นคนที่โตกว่าผมอายุแบบสามสิบไปแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เหมือนเราเห็นเขายิ่งพอยิ่งโตงานมันยิ่งหนักขึ้นครับ
แล้วพอมาเรียนด้วยมันก็จะยิ่งหนักไปกันใหญ่เลยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าใครที่อยากเรียนก็แบบรีบเรียนดีกว่า